ไฟก็ยังไหม้ได้เป็นเหตุไฟไหม้เรือค่ะ
อยู่ที่สุราธานีแล้วก็ภูเก็ต

ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นเหตุไฟไหม้เรือยอส
ลำเบอร์เรอเลยเนี่ย
เป็นเรือยอร์ชที่จอดเทียบท่าอยู่ในมารีน่า
พื้นที่อำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ

เรือก็ดันจอดอยู่ห่างจากฝั่ง

เข้าไปดับไม่ได้สุดท้ายเลยตัดสินใจให้ลูกเรือลำนั้นเนี่ย

เพื่อให้เรือลอยออกจากจุดจอดเรือซะ
ไฟมันจะได้ไม่ลามไปที่เรือลำอื่น

ความยาวสี่สิบเก้าเมตรเนี่ยคุณ

ล้านบาทและไม่ใช่เรือของไทยนะคะ

เรือลำนี้มาจอดเทียบท่าที่ภูเก็ตตั้งแต่เดือนมกราคมแล้ว
และตัวเรือเนี่ยอายุอนามสี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเรือประมงที่สุราชธานีค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งควบคุมเพลิงเลยนะคะ
แต่ก็ดับไม่ได้สุดท้ายไหม้วอดทั้งลำเลย
ลูกเรือโชคมหาชัยเล่าให้ฟังว่า

เขาได้ยินเสียงเหมือนไฟฟ้ารัดวงจร
แล้วก็มีประกายไฟแวบขึ้นมาในห้องเครื่อง
ลูกเรือเนี่ยพยายามช่วยกันฉีดน้ำดับแล้วนะคะ
แต่มันดับไม่ได้เพราะไฟลามเร็วมาก
ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็เรือลำอื่น
ให้ช่วยลากเรือโชคมหาชัยออกไปจากท่า
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะไปลุกลามติดท่าติดเรือลำอื่น